เราลองไปดูสิ เช่นนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใช่
เนี่ยเขาพูดถึงวันนี้เขาบอกถ้าไม่ขึ้นให้เขาอะเขาจะลดกำลังการผลิตภายในประเทศ
เขาจะไปขายเมืองนอกเขาได้เยอะกว่านั้นเขาบอกเลย
ใช่วันนี้มีมาม่ามีไวยำยำซื่อสัตว์นิชินเนี่ยครบเลยนะ
ที่เราคุ้นหูกันในตลาดคือจริงจริงอะเมื่อประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว
เขาเคยยื่นเรื่องอธิบดีกรมการค้าภายในรอบนึงแล้วว่าเขาขอปรับขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ซองละหกบาทเป็นซองละแปดบาทได้ไหม

ตรึงราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาไว้ก่อน
เพราะตอนนี้ของมันขึ้นหลายรายการ
วันนี้มาอีกวันนี้นะคะเป็นผู้บริหารเลย
เป็นผู้จัดการสำนักกรรมการผู้อำนวยการบริษัท
อันนี้คือของมาม่าแล้วก็มีกรรมการผู้ช่วย
กรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด
อันนี้เป็นของไวแล้วก็รับมอบมาจากผู้ผลิตอีกสามราย
ก็คือของยำยำซื่อสัตว์และนิชชินเนี่ย
รวมตัวกันมายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมการค้าภายใน
บอกว่าช่วยเร่งรัดขึ้นราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้หน่อย
เป็นซองละแปดบาทได้แล้ว
คือทางอธิบดีเองก็แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ
เขาบอกว่าเขาเข้าใจนะเพราะเขาก็พยายามติดตามดู
ต้นทุนการผลิตของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาตลอด
เขารู้ว่าราคาเชื้อเพลิงราคาน้ำมันแพงขึ้น
รู้ว่าราคาแป้งสาลีก็แพงขึ้นเหมือนกัน
แล้วก็รู้ว่าไม่ได้ปรับราคาขึ้นมาเนี่ยสองปีแล้ว
เขาก็บอกว่าแต่ตอนนี้คือมันก็ต้องพิจารณากันก่อนนะ
เพราะว่าประชาชนก็ลำบากเพราะเศรษฐกิจมัน
เศรษฐกิจโลกมันไม่ดีจริงเขาก็เลยอยากจะขอตรึงราคาอันนี้เอาไว้ก่อน
เพื่อที่กระทบกับประชาชนน้อยที่สุด
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามจะหาวิถีทางที่กระทบกับผู้ประกอบการน้อยที่สุด
เช่นเดียวกัน เพราะเป็นผลงานของรัฐมนตรีพาณิชย์เลยนะฮะเพราะตอนนั้นรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์เขาออกมาพูดเลยว่า เห็นไหมจะไปบอกทุกอย่างแพงได้หมดยังไงบะหมี่ ค่ะ
เลยยังขอแบบขอใช้เวลาในการพิจารณาเพิ่มเติมอีกหน่อย
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาต้องการผู้ประกอบการบอกต้องการให้กรมการค้าภายในเร่งรัดปรับขึ้นราคาจริงๆ
ถ้าไม่อย่างนั้นก็อย่างที่พี่มดบอกเขาจะหันไปส่งออกมากขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ส่งออกเขาได้กำไรเยอะกว่า
อันนี้ต้องยอมรับว่ามองในมุมของนักธุรกิจด้วยนะคะ
คือเขาทำธุรกิจถ้ามันไม่ได้กำไรเลยเขาก็เจ๊งเขาก็อยู่ไม่ได้
เขาก็บอกว่ามันก็ต้องมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกัน
เขาบอกปัจจุบันเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่งออกอยู่ที่สามสิบ
ถ้ายังปรับขึ้นเป็นซองละแปดบาทในประเทศไม่ได้เขาจะเน้นส่งออกเพิ่มขึ้นอีก
แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยมันจะขาดตลาดไหม
บอกไม่ขาดตลาดเพราะกำลังการผลิตมีเพียงพอ
ทุกวันนี้กำลังการผลิตเนี่ยใช้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง

ยังมีกำลังการผลิตเพียงพออยู่เพียงแต่ว่า
มันจะขาดตลาดก็ต่อเมื่อประชาชนกักตุล
ใช่แต่ทีเนี้ยจะใช้เต็มร้อย ส่วนใหญ่อะแต่ส่วนใหญ่อะ
เวลาที่คนกักตุลเราไม่รู้ว่าน้ำจะทุอันนี้พูดแบบแฟคนะ
เราไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าถ้าน้ำท่วมปุ๊บมันเคยเกิดปรากฏ

ปรากฏการณ์หมดเชลล์ที่เราไป

สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมไปแจกคืออะไร

แต่จริงนอกจากน้ำท่วมอะค่ะถ้าเกิดสมมติได้ยินว่า
ถ้าเกิดได้ยินว่าเขากำลังพิจารณาจะขึ้นราคาจากหกบาทเป็นแปดบาท
คนจะแห่ไปซื้อราคาหกบาทไหม เนี่ยอันเนี้ยทางผู้ประกอบการเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมันจะไม่ขาดตลาดนะ ใช่

ซึ่งทางอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่า ก็ปรึกษาคุณจุลินแล้ว
ก็ว่าจะไปตามโมเดลของคุณจุลินแหละจะพยายามพิจารณาให้
เรื่องนี้นายกก็มีคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ นอกจากเรื่องค่าไฟทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วนะคะ
เรื่องมาม่าเนี่ยนายกก็บอกว่าเออก็เข้าใจก็ได้คุยกับจุลินไปแล้ว
นายกพูดนะอะไรจำเป็นก็ต้องไปพิจารณาหารือร่วมกันแหละ
ถ้าจะขึ้นก็ดูว่ามันขึ้นเพราะอะไรขึ้นเท่าไหร่ ถ้า เออ เพราะอะไร อีกแล้ว
ทุกสมุทัยนิโรธมักเธอไม่ฟังนายกไง ไม่
ถ้าท่านก็ตอบไปเลยมันขึ้นเพราะหนึ่งสองสามสี่ห้า ใช่

ก็ใช่ก็ดีมาซัพพลายใครก็รู้ค่ะว่า

แต่วันนี้ที่มันจะขึ้นกว่าเดิมคือถูกหวยกินไหมคะ

ต้องดีใจว่าเราขายสิบล้านใบหมดในเป๋าตังค์ภายในระยะเวลาอันสั้น

เป็นเงินอนาคตไงอีกสิบห้าวันจากนี้เรากินมาม่าไง วันนี้ เออ

เราต้องดีใจแม่สลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับผลตอบรับจากประชาชนดีเหลือเกิน
ขายเร็ว เพิ่มจากแปดล้านใบเป็นเก้าล้านใบเก้าล้านใบเป็นสิบล้านใบ

ไม่ใช่แค่หนูนะนี่คนในโซเชียลยังบอกเลย

คุณคุณสุพธบอกว่าที่มันไม่ขึ้นแต่ลดปริมาณใครก็รู้
อุ้ยนี่ไงแต่ว่านายกจริงนายกเขาก็พูดถูกไม่ขึ้น
แต่เอาจริงว่าวันนี้แม้กระทั่งฟอยฟอยที่แบบว่าเป็นตัวปิดหรือถุงเนี่ยมันแพงขึ้น

หรือแม้กระทั่งน้ำมันทอดอะ
เราลองหรือเราลองเปลี่ยนเปลี่ยนวัสดุในการใช้ให้มันแบบถูกลงดีไหมทำ

เพราะผลิตภัณฑ์บางอย่างมันจำเป็นต้องเก็บที่มันอยู่ใน

ทุกอย่างถามว่าเขาพยายามหาวิธีแล้วนะ

แบบว่าเอาเอาไปทิ้งแล้วแบบว่าเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ย

มีที่เป็นคับกระดาษนะ ใช่

ทั้งหมดทั้งมวลนายกบอกแบบนี้ค่ะ

ยืนยันผมไม่ได้เข้าข้างใคร

ประชาชนต้องไม่เดือดร้อนผู้
สามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้ ไม่อย่างนั้นก็จะเจ๊งไปทั้งคู่ ขอให้เห็นใจซึ่งกันและกัน วันนี้แค่นี้นะจ๊ะ อะไร เออ นั่นไง นะ อารมณ์ยังดีอยู่ อารมณ์ยังดีอยู่ถึง นี่อารมณ์ไม่ดีเลย หงุดหงิดเลย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา